มาพูดถึงเรื่องรถฟอร์ดสีน้ำเงินเมื่อกี้ชายเสื้อน้ำเงิน อ่า
อันนี้รถฟอร์ดสีน้ำเงินในตำนานถ้าคุณผู้ชมคุณสุภาษารายังจำกันได้
เป็นรถในตำนานเพราะชอบขับสายไปสายมาไปปาดหน้าปาดหลังสร้างความหวาดเสียวสร้างวีรกรรมเอาไว้
ก่อนหน้านี้นานแล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะล่าสุดมีคนเจอรถคันนี้อีกแล้ว
เขาบอกพฤติกรรมเหมือนเดิม ยังคงปาดซ้ายปาดขวา
ไม่ยอมให้ใครแซงเหมือนเดิมเลยค่ะดูคลิปกันค่ะ
เฮ้ยเก๋
คนแก่ เออแกนี่แหละนี่แหละ บ่อในตำนาน นี่ไงมันเอาแล้ว
ขับรถกวนตีนเนี่ย
ตามมานานแล้วรถคันนี้

ไงไง นั่นไง ไง ไงแจ๋วอะ เออ สุด ยอดเลย แน่นอนเออ จริง ครับ
แน่นอนลูกพี่ ได้ยินเสียงบีบแตรยาวมากูรู้เลยเห็นฟอร์ดปุ๊บใช่เขาละ
ฟอร์ดน้ำเงินในตำนาน คนอารันเขารู้จักกันดี
อันนี้เป็นวีรกรรมล่าสุดที่มีคนไปเจอมานะคะถ้าใครขับผ่านไปมา
เจอแบบนี้ฟอร์ดสีน้ำเงินบีบแตรยาวให้คุณรู้ไว้ว่า

ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าฟอร์ดคันนี้ก็เคยสร้างตำนานแล้ว
จนเป็นที่กล่าวขานกันในนามฟอร์ดน้ำเงิน
แต่ตำนานของเขานี่คือวีรกรรมด้านลบทั้งนั้น
หลายคนค่ะเอาคลิปที่เคยเจอมามาร่วมแชร์ประสบการณ์

แล้วก็ลงความเห็นตรงกันเลยว่า
ขับได้กวนประสาทมากนะคะ
บางคนเขาบอกก็ขับอยู่ดีก็โดนปาดหน้า

แล้วก็ยังซิ่งไปด้วยความเร็วสูงค่ะ
บางคนพยายามนะพยายามตามไล่บี้
แต่ฟอร์ดน้ำเงินมุดซ้ายมุดขวาตามไม่ทันหรอกค่ะ
แต่พอตามไปทันก็จะเบรกกลางถนนเลยจนทำให้คันที่ตามหลังมาเนี่ย
เกือบชนท้ายไงดิฉันถึงบอกว่าถ้าเจอปล่อยเขาไปเถอะนะคะ
แล้วถ้าใครมาบีบแต่ใส่เขานี่นะโอ้โหยิ่งกระตุกอารมณ์โกรธค่ะ
จะเร่งเครื่องปาดหน้าขับสายยั่วโมโหและซิ่งหนีไปทันทีค่ะ
ล่าสุดมีคนแคปทะเบียนรถเอาไว้แล้ว ส่งภาพไปยังเพจของสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศ
ซึ่งทางแอดมินเพจก็แจ้งบอกให้คนที่มีคลิปของฟอร์ดสีน้ำเงินเนี่ย
ถ้าหากว่ามีคลิปแบบนี้อีกขับประมาทหวาดเสียว
ส่งไปให้ตำรวจเลยค่ะจะได้รวบรวมหลักฐานเอาผิดทีเดียวเลยกับคนขับนะคะ
ภาพบางส่วนเนี่ย เปิดกระจกเห็นหน้าชัด อะ ค่ะ
เอามาประกอบกับทะเบียน ไม่น่ายากเนอะ ค่ะ อ๋อคือ
คือขับอันตรายมันจะทำให้คนอื่นได้รับอันตรายด้วยนะคะ
เอาแล้วตัวเขาเองด้วยนะเพราะว่าในบางช่วงนี้ครับ
มุดซ้ายมุดขวาขวามุดซ้ายมุดขวาเนี่ยเดี๋ยวจะประสบอุบัติเหตุนะคะ ค่ะ